คดีที่เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ
เป็นเหตุการณ์คนร้ายจี้ชิงทรัพย์นักเรียนมัธยมปลาย
โรงเรียนดังของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทีนี้เหตุการณ์ณวันนั้นค่ะ
เด็กสู้สู้แล้วก็บาดเจ็บเองอะค่ะเพราะว่าในช่วงที่วิ่งหนีนะ
น้องเนี่ยหกล้มจนฟันหักณวันนั้นจนถึงวันนี้ก็นับมาประมาณสามวันแล้วนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะอันนี้เป็นภาพภาพช่วงที่เกิดเหตุ
คือย้อนเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมดูจะเห็นว่าเนี่ยค่ะ คนร้ายนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์
แล้วก็เห็นเหยื่อล่ะน้องเดินมาคนเดียวเนี่ยนะคะอยู่สะพานลอยหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์ตามไปเลยแล้วไปก่อเหตุแต่ช่วงที่ก่อเหตุเนี่ย
ไม่มีกล้อง วงจรปิดจับภาพไว้ได้คือมีอะแต่ มันไกลมันไกล มาก มันอาจจะ ไกลอะนะ อืม
เห็นช่วงที่ก่อเหตุว่าพฤติการเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะคะ
หลังจากการแกะรอยและได้ข้อมูลจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
ตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่ไปควบคุมตัว
ผู้ชายคนนี้ได้แล้วทราบชื่อนายคัมภีร์แซ่จิวอายุสามสิบหกปี
คือเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสืบทราบว่าในคัมภีร์ประกาศขายรถเข็น
ติดต่อขอซื้อเลย นัดส่งมอบกันที่บริเวณหน้าร้านเจ๊สุยถนนรัฐการอำเภอหาดใหญ่
คัมภีร์เขาก็มาตามนัดค่ะตำรวจแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
ตรวจค้นในรถพบมีดสีส้มยาวประมาณแปดนิ้วที่ใช้ในการก่อเหตุ
ก็คือที่ไปจี้น้องอายุสิบหกปีอยู่ในช่องเก็บของหน้ารถ
แล้วก็ไปตรวจค้นที่บ้านพักไปเจอเสื้อยืดสีน้ำตาล
และกางเกงที่สวมในวันก่อเหตุคือภาพกล้องวงจรปิด
มันเป็นคำตอบของทุกอย่างนะคะยึดไว้เป็นหลักฐาน
นอกจากนี้นะคะแม่ของนายคัมภีร์บอกกับตำรวจ
ขณะที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นในบ้านนะคะ
แม่บอกว่าสองวันก่อนก่อนที่จะออกไปก่อเหตุ
ลูกชายบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปปล้นเพราะอยากติดคุก

รอปภของโรงเรียนค่ะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจด้วยนะคะ
เล่าว่าตอนที่คนร้ายก่อเหตุตัวเขาเองได้ยินเสียงน้องคนนี้ร้องกรี๊ด

ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปได้เอาฟังเสียงรอปภค่ะ
ตะโกน ก็ได้ยินเสียงเสียงน้องนั้นกรี๊ดขึ้นมาแล้วผมก็หันมาดู ผมเห็นแวบเดียวแล้วผมก็รีบวิ่งออกไปแล้วก็พ่อแกก็วิ่งไปตามไปแต่ว่าตามไม่ทัน เพราะมันมีรถมีรถรถรถยนต์ที่เขาจอดบัง แล้วพอออกไปตามไปที่ถนน ครับ
ก็มันมีรถเครื่องอะไรหลายคันแล้วไม่ทันเห็นก็ไม่รู้ว่าคันไหน
แต่ตอนตอนนั้นน้องได้รับบาดเจ็บอะไรไหมครับ มีมีด
มีดมีดบาดครับที่ที่มือแล้วก็เลือดเลือดไหลเยอะ
ก็มีเลือดออกที่แมสแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เปิดดูว่าเป็นอะไร
สำหรับเหตุการณ์นี้น้องนักเรียนหญิงในช่วงเวลานั้น
พยายามขัดขืนพยายามต่อสู้จนถูกมีดบาดที่มือได้รับบาดเจ็บ
และช่วงนั้นเธอก็หกล้มด้วยนะคะใบหน้ากระแทกพื้นฟันหักไปหนึ่งซี่
และแถมเหตุการณ์นั้นคนร้ายไม่ได้อะไรไปเลยเพราะในกระเป๋าสตางค์ของน้องไม่มีเงินค่ะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นอันเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
และพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
พร้อมทั้งบอกสั้นว่าตอนนี้ผิดหวังกับตัวเองที่ทำไม่ดี

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะสี่โมงเย็นหลังเลิกเรียน
เป็นเวลาที่ผู้ปกครองมารับเด็กนักเรียนนะคะ
รอปภทั้งครูเวรประจำประตู
เห็นเหตุการณ์แต่คนร้ายก็เลือกลงมือก่อเหตุ
ตอนนี้สังคมค่ะต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังแล้วนะคะ
แม้ว่าจะเป็นคือยังไม่มืดเลยนะคะ

แล้วก็มีคนผ่านไปผ่านมาแต่ก็ยังมีการก่อเหตุแบบนี้
เนี่ยนะคะแหมรูปร่างก็ครบสามสิบสองประการเนาะ
ทำมาหากินจะดีกว่านะคะ